บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร บอกสิเออ

พุงอายพุง อ๋ออายพุง ก็เลยต้อง เพิ่มตลอดเพราะว่านี่ครับพอ
ถ้าผ้าขม้าครอบนั่นแหละครับพุงจะหาย

ข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

ผู้ชมครับ ข่าวเช้าตรู่แบบนี้สีสันแบบนี้นะครับ
ทิศเป้จะพาไปดูเรื่องราวของอ้วนนะครับ
อ้วนมากก็ไม่ดีนะครับลดหน่อยก็ดีนะครับ
เชิญชมได้เลยครับ
เจ้าอาบัคเคิลน้องหมาอ้วนทะลุพิกัดครับ
ที่ถูกเจ้านายเก่ามาทิ้งในป่ารกร้าง

วันนี้มีมูลนิธิเข้ามาดูแล

เพราะว่าผอมกว่าเดิม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ

ขนฟูสุดแบ๊วเป็นน้องหมาที่รักสุขภาพครับ

เมื่อเวลาเจอฝนต้องใส่ชุดกันฝนแบบนี้
กลับถึงบ้านก็ห่มผ้าพักผ่อน
ให้หายหนาวน่ารักจริง
เจ้าแซมมี่ไก่ที่เจ้านายชอบพานั่งรถเที่ยวที่สำคัญที่สุดครับ

ยิ่งมีคนกล่าวขานว่าเป็นไก่แห่งท้องทะเล

พี่พี่ระวังไข้หวัดไก่นะครับ
สาบานว่านี่คือไก่ยักษ์ครับคุณผู้ชมครับ
บ้านไก่ยักษ์สร้างไว้เป็นพื้นที่ส่วนตัว
เยื้องย่างก้าวลงมาก็ช้านิดนึงครับ

ถ้าเอามาเลี้ยงไว้กินได้ทั้งหมู่บ้านแน่นอน
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ